ไปที่ภูเก็ตกันหน่อยคุณผู้ชมครับภูเก็ตโอ้โห
ฝนตกหนักซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งนี้ก็เหมือนกัน
ตกติดต่อกันหลายชั่วโมงพี่เขาเอาเรือมาพายบนถนนได้อะ
นี่ขนาดนี้เลยจริง ขนาดนี้เลยครับ
เรือลอยได้ฮะลอยบนถนนได้
เมื่อคืนเองฝนตกน้ำท่วมนะครับในตัวเมืองภูเก็ตครับ
โอ้โหภูเก็ตฝนตกน้ำท่วมบ่อยมากปีนี้ฮะ
ขึ้นไปอยู่บนที่นอนที่ลอยน้ำมานะครับโดยไม่สนใจน้ำจะท่วมก็ท่วมไป
แต่ถือว่านะฮะสร้างความสุขได้ก็แล้วกันนี่นี่โอ้โหโอ้โห
นี่นักท่องเที่ยวใช่ไหมคะเนี่ย นักท่องเที่ยวฮะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเอามือกุมขมับอยู่เพราะน้ำท่วมแบบนี้ก็แย่ไปหมด
ก็น้ำท่วมขังการสัญจรติดขัดครับรถเล็กเนี่ยยากลำบากเลยล่ะ

นี่ปีนี้เห็นภาพนี้สองสองครั้งนะที่เป็นข่าวแล้วแบบเจอเจอบ่อยมากนะ
ใช่สองสามครั้งแล้วด้วย ครับ ภูเก็ตหลายครั้งมากจริง
ตำรวจจราจรก็ไปอำนวยความสะดวกนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตดีจะเห็นว่าระดับน้ำท่วมมันสูงถึงเอวของคุณตำรวจจราจร
สูงขนาดนี้ ครับผมเนี่ยต้นขาเกือบเอวแล้วอะ
มีรถจักรยานยนต์หลายคันแน่นอนน็อกดับกลางทางครับไปต่อไม่ได้
คนขี่คนซ้อนเข็นรถกันอย่างทุลักทุเล
ชาวบ้านเปิดเผยบอกว่า ฝนเนี่ยตกนานนับชั่วโมงนะครับ
น้ำท่วมเกือบทั้งจังหวัดเพราะย่านธุรกิจแหล่งท่องเที่ยวบางจุดต้องปิดเส้นทางอะ
ห้ามรถทุกชนิดผ่านเพราะว่ากลัวคลื่นมันไปกระแทก
กระแทกข้าวของเสียหายเจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำออก
บริเวณแยกธนาคารชาเตอร์ลงคลองบางใหญ่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ความคืบหน้าครับคุณผู้ชมน้ำท่วมภูเก็ตเนี่ยบรรยากาศในเมืองเก่า
ถนนสายอื่นระดับน้ำลดลงสนิทยังเขาบอกสนิทแล้วนะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องคอยเฝ้าระวังเพราะว่าเผื่อมีฝนตกลงมาอีกครับโอ้โหดูฟ้ายังแม่ยัง ไม่น่าไว้วางใจ ตก